ก็ตัดสินใจหลังจากชมคลิปนี้ได้เลย ก็มีเรื่องสำคัญจะมาบอก
แต่พ่อเคยบอกว่าให้กันอยู่บนโลกแห่งความจริง
ครับกันก็อยากจะทำเป็นครั้งสุดท้ายให้พ่อกันนะครับ คิดถึงพ่อมากนะครับ วันนี้กันขอหาเงินค่าทำศพพ่อนะครับ ดวงน้อย ของพ่อ จับมือพ่อไว้ พ่อจะพาเจ้าเดิน
สู่ปลายทางที่ดี
นี่คือน้องกันชนะเดชเขียวเซนต์อายุสิบสามปีฮะ
น้องมีความสามารถ ด้าน ดนตรี ชอบร้อง เพลงชอบเล่น กีตาร์จนกลายเป็นศิลปินเปิด หมวกแต่พ่อ เคยบอกว่าให้กลับมาอยู่บนโลกแห่งความจริงนะครับ ก็อยาก จะท
มีหลายคนรู้จักน้อง ทำตั้งแต่ห้าขวบน่ะตะเวนไปร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดริมถนนหรือตรงไหนก็ตามที่เขาเปิดพื้นที่ให้ร้องเพลงเปิดเปิดหมวกได้
น้องไปหมด หาเงินมาช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อซึ่งน้องอาศัยอยู่กับพ่อแค่สองคน

ใช่ฮะแต่มาพักหลังคุณพ่อของน้องป่วยครับ น้องก็คอยดูแลอยู่ไม่ห่างเข็นรถเข็นให้คุณพ่อ
ทำแผลให้คุณพ่อนี่คือคุณพ่อครับ
การเสียชีวิตของคุณพ่อฉัตรชัยเขียวเซนต์ ท่านจากไปด้วยอาการไตวายครับ
หลังจากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
ในคลิปเนี่ยน้องกันระบุบอกว่าไม่อยากให้วันนี้มาถึงเลย
แต่คุณพ่อก็บอกเสมอว่าให้อยู่กับความจริง
และครั้งนี้น้องก็ขอทำให้พ่อเป็นครั้งสุดท้าย
ด้วยการหาเงินจัดงานศพให้คุณพ่อ
สำหรับท่านที่ผมบอกแล้วนะฮะ
ดูคลิปนี้ดูข่าวนี้อยากจะช่วยเหลือน้องกันนะครับ

เลขที่บัญชีด้วยชื่อบัญชีชนะเดชเขียวเซนต์ฮะ
ขอบพระคุณทุกท่านที่จะช่วยเหลือน้องนะครับ